คุณผู้ชมคะมาดูคดีที่เกิดขึ้นบนเกาะเต่าจังหวัดสุราธานีนะคะ
ถ้าจะพูดถึงคดีที่เกิดขึ้นบนเกาะเต่าแล้วมีนักท่องเที่ยวเสียชีวิตที่นี่เนี่ย
มีหลายคดีมากช่วงสี่ห้าปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวมาเสียชีวิตนับสิบราย
คือสื่อต่างชาติถึงขั้นตั้งฉายาเอาไว้ว่าเกาะแห่งความตาย
มีหนึ่งในคดีใหญ่นะคะก็คือคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่มีการพบนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษสองคนผู้ชายกับผู้หญิงเขาเป็นแฟนกัน
เสียชีวิตอยู่บนหาดสายรีที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานี
ผู้ชายเนี่ยเสียชีวิตในลักษณะที่ถูกของแข็งทุบเข้าที่ศีรษะที่บริเวณไทยทอย
ส่วนผู้หญิงก็คล้ายกันคือถูกของแข็งทุบเข้าที่หัว
แต่ผู้หญิงเนี่ยค่ะมีร่องรอยของการถูกข่มขืนด้วย
ซึ่งก็คือนายเดวิดและนางสาวฮันนาสนะคะเป็นข่าวใหญ่ค่ะเรื่องนี้
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปรวบรวมพยานหลักฐาน
จับกลุ่มผู้ต้องหาสองคนเป็นแรงงานพม่า
ผ่านกระบวนการศาลศาลชั้นต้นสารอุทธรณ์มาถึงวันนี้ศาลดีกาแล้วนะคะ
ซึ่งสารชั้นต้นและสารอุทธรพิพากษาเหมือนกันเลย
ก็คือให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งคู่
แต่ทีนี้ค่ะระหว่างขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินคดี
แล้วก็กระบวนการทางชั้นศาลเนี่ยสื่อต่างชาติก็ให้ความสนใจในคดีนี้เยอะมาก
เพราะว่าทางทนายความของจำเลยเองรวมถึงสื่อต่างชาติเอง
รวมถึงครอบครัวของจำเลยเองก็ตั้งข้อสังเกตหลายอย่าง
หนึ่งก็คือคำรับสารภาพของจำเลยทั้งคู่
จำเลยทั้งคู่บอกว่าเขาถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
เขาถูกบังคับให้รับสารภาพอันนี้คือประเด็นแรกนะคะ
เรื่องของคำรับสารภาพ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของล่าม
เขาเป็นแรงงานชาวพม่าเรื่องของล่ามเนี่ยที่มาแปลคำพูดอะไรต่าง
ในกระบวนการขั้นตอนการดำเนินคดีเนี่ยเป็นการแปลที่อาจจะไม่เข้าใจไม่ครบถ้วน
สามก็คือเรื่องของกระบวนการการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ว่าถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่าอันนี้เป็นการต่อสู้คดีของฝ่ายจำเลย
แต่อย่างไรก็ตามมาถึงวันนี้ถึงชั้นศาลดีกาแล้วนะคะ
สารดีกาท่านให้เหตุผลว่าหลักฐานมันมัดแน่น
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะรถของเรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนทบุรี
นำตัวจำเลยทั้งสองคนนะคะนายซอลินสัญชาติพม่าจำเลยที่หนึ่ง
นายเวพิวสัญชาติพม่าจำเลยที่สอง
นำตัวมาฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนี่คือสารดีกาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวทั้งคู่เข้าไปคุมขังที่ห้องขังใต้ศาล
จำเลยสีหน้าเรียบเฉยค่ะไม่มีญาติของจำเลยมาร่วมรับฟังด้วย
มีแค่ตัวแทนมีล่ามจากสถานทูตพม่ามาฟังการอ่านคำพิพากษานะคะ
สิบนาฬิกาจำเลยได้ถูกนำตัวขึ้นไปรับฟังคำพิพากษาค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรรัฐนาธิเบศ
นำกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบหนึ่งกองร้อยมาดูแลความเรียบร้อยนะคะ
พอมาถึงช่วงบ่ายสารดีกาท่านได้อ่านคำพิพากษาและคำพิพากษานะคะ
คุณผู้ชมยาวมากเป็นพันหน้าเลยค่ะ
ได้มีการตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันแล้วสารท่านเห็นว่าคดีนี้มีพยานหลักฐาน
รวมทั้งผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์การตรวจสารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ตรงกับจำเลยค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะคะเพราะว่าผลตรวจ ดี เอ็น เอ จากเยื่อบุกระพุ้งแก้มของจำเลยทั้งสองคน
ตรงกับการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จึงไม่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสร้างพยานหลักฐานเท็จเพื่อปรักปรำจำเลย
เพราะในการสอบสวนต้องใช้เวลาต้องใช้บุคลากรจำนวนมากรวมถึงงบประมาณ
ถ้าจะมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จคงไม่ต้องให้สิ้นเปลืองทั้งบุคลากรและงบประมาณขนาดนี้
ดังนั้นพยานหลักฐานโจทย์จึงรับฟังได้ ปราศจากข้อสงสัย
ดีกาของจำเลยทั้งสองคนจึงฟังไม่ขึ้นค่ะดังนั้นที่ศาลชั้นต้น และศาลอุทธรณ์
พิพากษาลงโทษประหารชีวิตจำเลยทั้งสองคนนั้น สารดีกาขอพิพากษายืนค่ะ
ประหารชีวิตสถานเดียว ซึ่งระหว่างการฟังคำพิพากษาก็มีล่ามนะคะ
ก็มีล่ามคอยแปลภาษาพม่าให้ตลอดทีเนี้ยค่ะ
ทางฝั่งทนายความของฝ่ายจำเลย นายนครชมพูชาติเขาบอกว่า
แน่นอนค่ะน้อมรับคำตัดสินของศาลนะคะแต่ก็มีสิ่งที่ข้องใจก็คือหนึ่ง
เรื่องของหลักฐานบางอย่างมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเช่น
กล้องวงจรปิดในร้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิด
แต่จริงแล้วมีกล้องวงจรปิดอยู่หลายจุดอันนี้ประเด็นแรกที่ทนายจำเลยเขาบอกนะคะ
ประเด็นที่สองเรื่องของล่ามภาษาที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจน
ไม่สามารถอธิบายให้กับผู้ต้องหาในการขยายความหรือว่าคำศัพท์ทางคดีต่างค่ะ
กลายเป็นปัญหาในกระบวนการยุติธรรมเรื่องของล่ามเนี่ยทนายจำเลยสู้มาตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ตั้งแต่กระบวนการต้นต้นเลยหลังจากนี้ทนายจำเลยก็เลยบอกว่า
ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ว่าโทษประหารชีวิตถ้าจะยื่นดีกา
ขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยนะคะต้องยื่นภายในหกสิบวัน
นับตั้งแต่คดีถึงที่สุดค่ะ
เป็นไปตามกระบวนการมันคือก็ไม่ใช่เป็นใช่คดีแรกเนี่ย
ก็มีคดีอื่นเยอะแยะมันจะออกมายังไงแบบไหน
แต่คดีนี้ก็มีข้อแตกต่างที่ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันขนาดนี้
อย่างกล้องวงจรปิดอย่างนี้ในร้านเนี่ยมีบอกไม่มีตำรวจหาไม่ได้
ตอนที่เขาเดินออกจากร้านมาเนี่ยก็ไม่มีกล้องวงจรปิด
ชี้เห็นว่าเดินออกมากับใครยังไง
ตอนอยู่ในร้านเนี่ยพูดคุยอะไรกับใครบ้างเนี่ยก็ไม่มีอันนี้
แต่ว่ากล้องวงจรปิดก่อนเข้าร้านนี่มีเยอะแยะไปหมดเลย
อย่างนี้เราก็ค่อนข้างแปลก
ก็เตรียมทูลเกล้าถวายฎีกาครับโดยต้องหาหลักเกณฑ์ ที่สามารถยอมรับได้
แล้วก็หาเหตุหาผลให้เป็นที่ยอมรับได้นะ
คือเรื่องโทษประหารชีวิตเนี่ยมันเป็นประเด็นในสังคม ทั้งสังคมไทยแล้วก็สังคมโลกอยู่แล้วอะ
เรื่องนี้คิดว่าก็น่าจะเป็นที่ยอมรับได้
กว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยคงมีการหยิบยกกันบ้างแล้ว
โทษประหารชีวิตในประเทศไทยเนี่ยจะเอากันยังไงนะฮะ
ก็อาจจะมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็ต้องว่ากันไปนะ
สำหรับการอ่านคำพิพากษาสารดีกาในวันนี้นะคะ
ก็มีการเผยแพร่ภาพและเสียงผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนส
ที่สำนักงานสารยุติธรรมจัดให้มีล่ามแปลภาษาพม่า
ที่ชั้นหกอาคารสารอาญากลับไปยังจำเลยที่สารจังหวัดนทบุรี
ทำให้ได้ทราบถึงผลคำพิพากษานะคะ
ซึ่งการจัดหาล่ามถือว่าเป็นมาตรการของทางสำนักงานสารยุติธรรม
ให้ความสำคัญในการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ต้องหา
จำเลยที่เป็นชาวต่างชาติ

อย่างในต่างประเทศเนี่ยที่ถ้าจำเลยเป็นคนชาติอื่น

ถ้ามันพลาดพลั้งเรื่องของล่ามเนี่ยสารท่านยกฟ้องเลยนะคะ
ดังนั้นกระบวนการของไทยตั้งแต่เริ่มต้นคดีนี้
ก็จะเห็นว่าเรื่องของล่ามมีบทบาทสำคัญมาก ครับ จำเลยทั้งสองคนก็ถูกแจ้งหกข้อหานะฮะทั้งร่วมกันทำร้ายร่างกายร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันปิด
ศพการกระทำชำราวผู้อื่นลักทรัพย์
แล้วก็เป็นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองด้วยนะครับ
ถ้าย้อนไปดูคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เนี่ยคือเช้าสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ตำรวจสพเกาะพงันจังหวัดสุราชธานี
ได้รับแจ้งเหตุพบศพนักท่องเที่ยว
อังกฤษสองคนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะ
เจอศพที่บริเวณแหลมจบรหาดไซรีตำบลเกาะเต่าจังหวัดสุราชธานี
สภาพศพนักท่องเที่ยวชายถูกทุบด้วยของแข็งที่ไทยทอย
นักท่องเที่ยวหญิงถูกตีด้วยของแข็งที่ใบหน้า
และอยู่ในสภาพเปลือยเปล่าแล้วก็พบร่องรอยการข่มขืนด้วย
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตรตำรวจพบหลักฐานเป็นจอบเปื้อนเลือด
มีถุงปุ๋ยสีแดงมีถุงยางอนามัยแล้วก็ไปเจอก้นบุหรี่นะ
จากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอยู่สองสัปดาห์นะครับ
จากคราบอสุจิบ่งชี้ว่าคนร้ายนั้นเป็นคนเอเชียนะครับ
รวมทั้งแรงงานชาวพม่าด้วย
กระทั่งวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
ตำรวจก็ไปควบคุมตัวนายซอลินอายุยี่สิบเอ็ดบนเกาะเต่า
แล้วก็ไปจับนายเวพิวอายุยี่สิบเอ็ดชาวพม่าอีกคนนึงที่ท่าเทียบเรือ
จังหวัดสุราธานีตอนนั้นกำลังหลบหนี
แล้วก็ในตัวผู้เสียชีวิตทั้งคู่ก็รับสารภาพนะครับ
ก็เลยถูกคุมตัวมาชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
จากการสอบสวนนะครับตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหาในขณะนั้น
บอกว่าวันเกิดเหตุก็คือสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อย
ตอนสองนาฬิกาแรงงานชาวพม่าสามคน
คือนายซอลินนายเวพิวอีกคนนึงชื่อนายเมา
ไปนั่งเล่นกีต้ากันไปดื่มเบียร์ที่บริเวณขอน
ที่เป็นขอนไม้ใต้ต้นสนริมหาดสายรี
จากนั้นเห็นผู้ตายทั้งคู่เดินผ่านไป
ต่อมาเวลาประมาณสามนาฬิกานะครับในเมาเนี่ยแยกตัวไปก่อนนะฮะ
แล้วนายซอลินกับนายเวพิวก็เดินไปหยิบจอบที่แปลงผัก
หลังจุดนั่งเล่นกีต้า เดินตามผู้ตายไป
โดยพบว่าผู้ตายเนี่ยกำลังพลอดรักกันอยู่บนพื้นทราย
ใกล้กับโขดหินทั้งคู่เนี่ยบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยเอาด้ามจอบที่ถือติดมือมาเนี่ยนะครับ
ตีท้ายทอยฝ่ายผู้ชายคือนายเดวิดจนสลบแน่นิ่งไป
แล้วก็นางสาวฮาน่าเนี่ยที่ร้องด้วยความตกใจขอความช่วยเหลือ
ก็เลยใช้จอบฟาดหน้าไปอีกทีหนึ่งก็แน่นิ่งไปเหมือนกัน
แล้วทั้งคู่ก็ร่วมกันข่มขืนอนาจารย์ก่อนจะทิ้งเอาไว้แล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งเช้ามามีคนมาเจอเนี่ยคือพบศพแล้ว
ถ้าไล่เรียงเหตุการณ์เป็นไทม์ไลน์ของคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบศพนายเดวิดและนางสาวฮันน่าที่หาดทรายรีเกาะเต่า
กันยายนตำรวจได้ข้อมูล ดี เอ็น เอ คนร้ายจากคราบอสุจิ
กันยายนตำรวจปูพรมเก็บดีเอนเอผู้ต้องสงสัยกับผู้เข้าข่าย
ตุลาคมจับนายซอลินที่เกาะเต่านายเวพิวถูกจับที่ท่าเทียบเรือสุราชธานี
พฤศจิกายนพ่อกับแม่ผู้ต้องหามาร้องเรียนว่าผู้ต้องหาถูกซ้อมให้รับสารภาพ
แต่ตำรวจยืนยันว่าผู้ต้องหาไม่ใช่แพ้มีหลักฐานการตรวจดีเอนเอยืนยันได้
ธันวาคมปีห้าเจ็ดนะครับ อายการนัด
อายการสรุปสำนวนคดีส่งฟ้องนายซอลินกับนายเวพิว
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นและร่วมกันโทรมหญิง
หลังจากนั้น๒๔ธันวาคม๒๕๕๙
ยืนตามสารชั้นต้นให้ประหารชีวิตนายซอลินและนายเวพิวนะฮะ
แล้วก็วันนี้นะครับที่เป็นการยื่นดีกาแล้วก็สารอ่านคำพิพากษาสารดีกา
ก็ยืนตามสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์นะครับ
ก็คือประหารชีวิตสถานเดียวนี่นะฮะ
โอ้โห แต่พอเกิดคดีนี้เนี่ยเราก็วางมาตรการเข้ม
มีหลายสิ่งหลายอย่างมาในการดูแลสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเรา

โดยเฉพาะตามเกาะต่างแต่คดีก็ยังเกิดตลอด